การที่อุทัยธานีกันหน่อยครับผู้ชายคนนี้รับจ้างเลี้ยงควายนะครับ
เขาขี่รถซาเล้งของเขาน่าจะกำลังไปทำธุระ
ปรากฏว่าถูกฟันเข้ากกหูครับกกหูด้านซ้ายนอนตายอยู่ริมถนน
แล้วก่อนที่เขาจะตายเนี่ยมีคนขับรถผ่านเห็นเหตุการณ์ด้วยนะครับ
แต่ก็ไม่คิดว่าสุดท้ายจะลงเอยแบบนี้ นี่คือศพของผู้ตายนะครับ
แล้วในมือของศพเนี่ยยังกำหนังสติ๊กเอาไว้ด้วย
พร้อมทั้งมีลูกหินอีกสี่ลูกครับตำรวจสภ.เขาบางแกรกครับ
ตรวจสอบชายถูกทำร้ายจนตายนอนตายอยู่บนถนนเส้นนี้นะครับ
สายหนองฉางลานศักดิ์บ้านสวนป่าอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี
ผู้ตายมีบาดแผลเหนือกกหูด้านซ้ายแผลเวอะเลยครับ
นอนจมกองเลือดแล้วก็เนี่ยฮะรถซาเล้งของเขา
นอกจากนี้นะครับในมือของผู้ตายถือหนังสติ๊กเอาไว้
แล้วก็มีก้อนหินเป็นลูกหินอีกสี่ลูกครับ
เบื้องต้นตำรวจคาดว่าน่าจะมีการต่อสู้แน่นอน
ผู้ตายก็อาจจะใช้หนังสติ๊กเป็นอาวุธ แถวๆนั้นเนี่ยนะฮะ
ใกล้กันเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐาน
ต่อมาครับทราบชื่อว่าผู้ตายคือนายบรรลืออุพัฒน์อายุ สี่สิบแปด ปี
พื้นเพเป็นคนนครสวรรค์ อาชีพรับจ้างเลี้ยงควาย
ในพื้นที่บ้านประดาหักตำบลเขากวางทอง
ทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสาม
ซึ่งเห็นเหตุการณ์ก่อนหน้าที่จะมารู้ว่าอ้าว
นายบรรลือเนี่ย โดนฟันเข้าที่กกหูด้านซ้ายจนตายนะฮะ
นี่ครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านท่านนี้บอกว่าเมื่อคืนนี้
กำลังจะขับรถกลับบ้านมุ่งหน้าอำเภอลานศักดิ์เขาขับผ่านถนนเส้นนี้ครับ
เห็นว่ามีคนสองคนเนี่ยเหมือนยืนทะเลาะกันอยู่ข้างทาง
ไอ้ตอนแรกก็คิดว่าเหมือนเป็นเรื่องของผัวเมียหรือเปล่า
คือบนรถเขาก็มีครอบครัวแล้วก็มีลูกเมียนั่งมาด้วย
ก็จะรีบกลับบ้านนะฮะ พอเห็นแบบนั้นปั๊บอุ้ย
แล้วมันมืดแล้วด้วยก็เลยคิด ว่าอะเดี๋ยวไปแจ้งเจ้าหน้าที่ข้างหน้าก็ได้ ค่ะ
รีบโทรแจ้งหน่วยดูแลความปลอดภัยชุมชนครับเขามีการตั้งด่านไงช่วงสงกรานต์นะฮะ
บอกว่าเจ้าหน้าที่ครับผมเห็นเหมือนคนทะเลาะกัน
ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องผัวเมียหรือเปล่าช่วยมาดูหน่อย
สุดท้ายมารู้อีกทีอ้าว มีคนตายด้วย อืม
แล้วคนตายคนนั้นคือนายบรรลือหรือชาวบ้านเรียกว่าตาตั้งครับ
แต่ว่าตอนช่วงจังหวัดแล้วพี่ไม่รู้ว่าใคร

ผมก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาดูเฉยครับ
แต่ว่าตอนช่วงจังหวัดแล้วพี่ไม่รู้ว่าใครทำร้ายเขา
ใช่ครับผมกลัวว่าเหมือนพ่อทำร้ายลูกหรือ เหมือนเขาทำร้ายภรรยาหรือเปล่า

ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะฮะพยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก
เพราะตอนที่ขับรถผ่านเนี่ยหนึ่งทุ่มสามสิบแปดนาทีวันที่สิบห้าเมษายนนะครับ

ตอนนั้นขับผ่านแล้วเห็นคนทะเลาะกัน
จากนั้นกดโทรศัพท์แจ้งปภก็คือป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ที่เขามีการตั้งด่านอำนวยความสะดวกดูแลประชาชนช่วงสงกรานต์

ถัดมาหนึ่งทุ่มสามสิบเก้านาทีหัวหน้าปภแจ้งทีมปภให้ออกไปดู
ผ่านไปอีกแค่ สอง นาทีครับ
ทุ่มสี่สิบเอ็ดนาทีคุณผู้ชมดูไทม์ไลน์เวลาหน้าจอนี้นะครับ
ทีมปภเนี่ยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพอไปถึงปั๊บ
อ้าว เจอคนตายอยู่บนถนนแล้วครับ
แล้วคนก่อเหตุก็ไม่รู้ว่าคือใครแล้วหนีไปไหน

วันนี้คุณแซคนัทวินนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ไปยังจุดที่เจอศพตาตั้งหรือว่านายบรรลือนะครับ
เป็นถนนเส้นมุ่งหน้าไปยังอำเภอลานศักดิ์
ยังมีคราบเลือดติดอยู่บนถนนเลยครับ
ถนนเส้นนี้เป็นเส้นที่ผู้ตายเนี่ยจะขี่รถซาเล้งผ่านไปทุกวัน
เพื่อจะไปบ้านป้าแจ๋ว ป้าแจ๋วเป็นเจ้าของคอกควาย
ที่ผู้ตายเนี่ยเขาไปรับจ้างป้าแจ๋วเลี้ยงควายให้
แจ๋วเขาเลี้ยงควายไว้เยอะแล้วก็จ้างคนมาช่วยดูแลเลี้ยงควาย
ก็เลยจ้างตาตั้งหรือว่านายบรรลือเนี่ยมาช่วยดูแล
ตั้งแต่ปี ห้าแปด แล้วนะครับทำงานกับป้าแจ๋วมาเนี่ย
คุณแซคก็เลยเดินทางไปที่บ้านป้าแจ๋วเจ้าของคอกควายนะครับ
แล้วก็เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน ก็พบว่ามีรถซาเล้งของผู้ตายเนี่ยจอดอยู่
ด้านหน้ารถซาเล้งมีหนังสติ๊กเปื้อนเลือดผู้ตาย
แล้วก็มีถุงกับข้าวหนึ่งถุงมีถุงย่ามไฟฉายแล้วก็รองเท้าแตะเนี่ยครับ
รถคันนี้ที่คุณแซคนัทวินเดินสำรวจในเบื้องต้น
แจ๋วเล่าให้ฟังว่าผู้ตายเนี่ยก็เป็นเหมือนคนในครอบครัวนะ
เพราะว่าโอ้รู้จักกันมาเขามารับจ้างดูแลควายให้ป้าเนี่ย
เกือบสิบปีแล้วอะแล้วก็จะไปไปมามาระหว่างบ้านกับคอกควาย
ทีนี้เมื่อวานเนี้ยช่วงทุ่มเสร็จ ผู้ตายเข้ามาที่บ้าน
เอาข้าวมาให้หมามารดน้ำต้นไม้ แล้วก่อนที่จะออกไปเนี่ย
ก็ไปไหว้รดน้ำขอพรผู้เท่าผู้แก่แถวบ้านนั่นแหละ
จากนั้นก็ขี่รถซาเล้งของเขาออกไป
ตัวของป้าเองก็นั่งกินข้าวไม่ทันจะหมดจานเลย
มีโทรศัพท์โทรเข้ามาบอกว่าตาตั้งตายแล้วป้าแจ๋วช็อกเลยฮะ

เคยมีปัญหากับนายแสงจรุนหรือว่าตาแสงเพียงคนเดียวเท่านั้นแหละ
อันนี้คือข้อมูลที่ป้าแจ๋วเล่าให้ฟังนะครับ
ที่ทะเลาะกันกับตาแสงเนี่ยก็คือเรื่องควาย
ที่ผู้ตายเขาดูแลอยู่ไปกินข้าวโพดของตาแสง
ตาแสงปลูกข้าวโพด ผู้ตายรับจ้างดูแลควาย
แล้วควายเนี่ยก็ดันไปกินข้าวโพดของตาแสงเข้า
ตาแสงโกรธครับ แต่ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนั้นเนี่ย
ป้าเองก็จ่ายค่าเสียหายให้เขาแล้วนะจ่ายไปห้าร้อย
ช่วงสองสามวันที่ผ่านมา จู่ๆผู้ตายก็พูดขึ้นมาเลย
ไม่ค่อยชอบหน้าตาแสงเลย ชอบทำหน้าแปลกๆใส่
พูดแบบนี้ในช่วงสองสามวันก่อนที่จะมาเกิดเรื่องครับ
วันที่แล้วเนี่ยนะมันไอ้คนตายเนี่ยนะ

นี่คือป้าแจ๋วนะครับก็เป็นนายจ้างของผู้ตายนั่นแหละ
รู้จักกันมาเกือบสิบปีแล้ว ทีนี้พอพูดถึงตาแสงเนี่ยหลายเดือนแล้วสองสามเดือนที่แล้ว

ฮะ หน้าต่างปิดประตูปิดหมดเลยทราบว่าตำรวจเนี่ยพาตัว
ตาแสงไปสอบปากคำที่โรงพักเขาบางแกรกเนื่องจากว่า
มีข้อมูลว่าเคยทะเลาะมีปัญหากับผู้ตาย
ผู้ชายชุดสีเขียวคนนี้คือตาแสงครับ
ซึ่งตำรวจเชิญตัวไปสอบปากคำ
ไม่ได้เจอตัวตาแสงที่บ้านแต่ได้เจอป้าแดง
ป้าแดงเป็นเพื่อนบ้านของตาแสง
เล่าให้ฟังว่าตาแสงเขามักจะมีอาการแปลก
ถึงขั้นว่าคล้ายกับจะเพี้ยนหรือเปล่า
ไม่รู้นะ แล้วป้าก็บอกว่าอืม
ไปกินแถวนู้นหน้าโรงเรียนบ้านประดาหัก
ซึ่งจุดนั้นอยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุ
ที่ไปพบศพตาตั้งหรือว่านายบรรลือถูกฆ่าตาย
ห่างกันประมาณ สามร้อย เมตร แล้วป้าแดงก็บอกอีกครับ เห็นเมื่อวานตาแสง
เขาก็ไปกินเหล้ามาเหมือนกันนะ จากนั้นทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับ
เดินทางไปที่บ้านของตานัท เพราะเมื่อกี้ป้าแดงเขาเล่าว่ามีชื่อ
ตานัทด้วยใช่ไหมคนที่ตาแสงไปกินเหล้าด้วยอะ ไปหาตานัทแต่ว่าเจอ ค่ะ
ลูกสาวตานัทครับบอกว่าอ๋อเมื่อวานตาแสงมาหาพ่อจริงช่วงประมาณสัก
โมงเย็นก็ไปซื้อเหล้าแล้วก็มานั่งกินกันในบ้าน แต่ว่าตาแสงเขา
ไม่ได้ออกไปไหนนะไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยยังเดินไปร้องเกะคือ
ไปร้องคาราโอเกะ ที่ข้างบ้านแล้วก็กลับบ้านไปช่วงประมาณสัก
ทุ่ม ห่วงเวลาที่กลับบ้านเนี่ยลูกสาวตานัทบอกว่าประมาณ สามถึงสี่ ทุ่มลองอืม

ถามพ่อว่าตั้งแต่เขามานั่งอยู่ในบ้านเนี่ยเขาไปไหนไหม ก็ไม่ได้ไปไหนค่ะ
นั่งอยู่กับพ่อกินกันเนี่ยประมาณสองคนนี้ขวดหนึ่ง
ครับ แล้วก็ประมาณสักสามทุ่มไหม น้องเขาบ้านน้องเขากิน
กันอะไรร้องเพลงอย่างเงี้ยพ่อก็เหมือนเดินไป ย้ายวงกัน ย้ายวงกันไป
ไปนู่นอะไรอย่างเงี้ยไปร้องเพลงกันอยู่สักสองสามเพลงอะไรอย่างเงี้ยจ้ะเขาก็เดินตามไป
นี่นะครับข้อมูลจากลูกสาวของตันนัทนะฮะ จากนั้นครับ คุณแซคณัฐวินเนี่ย
ไปที่สภ.เขาบางแกรกคราวนี้ได้เจอกับตาแสงแล้วฮะนายแสงจรุน
หรือว่าตาแสงคนนี้อายุ หกสิบ ปีครับ กลายเป็นผู้ต้องสงสัย ที่ตำรวจเรียกตัวมาสอบปากคำเป็นคนแรก ย้ำนะครับว่า ค่ะ
พียงผู้ต้องสงสัยเท่านั้นในตอนนี้เพราะว่ายังไม่มีพยานหลักฐานชี้ชัดว่าตาแสงคือคนก่อเหตุ ตาแสงยอมรับ
เคยทะเลาะกับผู้ตายจริงแต่มันจบไปแล้ว เรื่องมันจบไปตั้งแต่ที่ป้าแจ๋ว
เขาจ่ายเงินคืนให้ห้าร้อยบาท เพราะว่าตาตั้งเขาเลี้ยงควายใช่ไหม
แล้วควายมากินข้าวโพดผมแล้วป้าแจ๋วก็มาช่วยเคลียร์ให้

นอกจากนั้นตาแสงบอกด้วยนะครับ
ตัวเองป่วยโรคเบาหวานความดันเส้นเลือดสมองตีบ
ตาก็มองไม่ค่อยเห็นเห็นก็ไม่ชัด
แล้วก็เดินโชว์ให้ทีมข่าวดูด้วยว่าคุณดูนะ
ผมเนี่ยไม่ได้แข็งแรงอะไรขนาดที่ว่าจะไปฆ่าคนได้หรอก
เมื่อวานนี้ไปกินเหล้าช่วงหกโมงเย็น
ก่อนที่เข้าไปที่บ้านของตานัท

อันนี้คือไทม์ไลน์ที่ตาแสงเล่าให้ฟัง
หลังจากที่เขาเดินโชว์ให้ทีมข่าวเราดูนะฮะ
ยกแขนยกขายกมือยกไม้แบบนี้

มันมาเลี้ยงควายแถวบ้านมันก็ไปนั่งคุยกันที่บ้าน
ก็มีไอ้ที่ขวายกินข้าวโพดนั่นแหละ ขอยายแจ๋วเขาห้าร้อย
บอกขอข้าวไอ้เม็ดคืนมั่งบอกงั้น เขาก็ให้
ล่าสุดครับแม่ของผู้ตายครับแม่เที่ยง
นำศพของตาตั้งเนี่ยตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดภูมิธรรม
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี ครอบครัวก็เศร้าโศกเสียใจนะ
ทีมข่าวฟังบอกว่าลูกชายไปรับจ้างเลี้ยงควาย
นานจะขี่รถเนี่ยไปหาแม่ที่บ้านที่ลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์สักครั้งหนึ่ง
ถามว่าลูกแม่เป็นคนดื่มไหมแม่ก็ยอมรับว่าปกติ
ลูกชายก็ดื่มเหล้าบ้างแต่ไม่บ่อยหรอก
แล้วลูกแม่ก็ไม่เคยไปทำร้ายใคร
แม่ยอมรับ ว่าลูกของแม่เนี่ยก็คือนายบรรลือหรือว่าตาตั้งที่ชาวบ้านเขาเรียกกันเนี่ย
เป็นคนจะขาดขาดเกินหน่อย

แต่ก็ไม่เคยไปมีเรื่องไปทำร้ายใครไปฆ่าใครนะ
ความคืบหน้าทางคดีตำรวจอยู่ระหว่างการรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ จากร่างของผู้ตาย
เพื่อนำมาเปรียบเทียบกับบุคคลต้องสงสัยในพื้นที่ว่าจะไปตรงกับใครยังไงบ้าง
และเดี๋ยวจะเรียกตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ส่วนตาแสงย้ำอีกครั้งว่าตอนนี้เป็นเพียงผู้ต้องสงสัยเท่านั้น
ยังไม่มีอะไรชี้ชัดว่าเกี่ยวข้องหรือว่าเป็นบุคคลที่ก่อเหตุนะครับ
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมมีความชัดเจนทางคดี